บุกทลายปาร์ตี้ห้องลับดื่มเหล้าอับยา อืม
ฟังแบบนี้คิดว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดที่กรุงเทพมหานครไม่ใช่ครับค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดหรูนะครับ
แถวแถวบึงแก่นนคร ขอนแก่น ครับ อืมขอนแก่น เหรอ
อันนี้มันเป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆนะแต่ไอ้วันเวลาในกล้องวงจรปิดเขาอาจจะไม่ได้ตั้งไม่ตรง
เดือนเก้า สองพันสิบแปดไม่ใช่นะ ไม่ตรง

พันธบทโทเมธีศรีวันนาสารวัตรปราบปรามสพเมืองขอนแก่น

ค้นห้องพักบนชั้นสิบของคอนโดมิเนียมหรูชื่อดังริมบึงแก่นนคร
ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ตรงนี้ทำเป็นห้องลับครับห้องลับสำหรับอะไรระเบิด

มีวัยรุ่นมั่วสุมส่งเสียงดังกันในห้องพัก

ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก

พลวดเข้าไปเลยนะครับ

อายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ปี ชายสองหญิงสาม
ทั้งหมดเป็นคนขอนแก่นฮะนี่ดูสภาพข้างในห้องหน่อย
นี่ฮะ ข้างในตกแต่งห้องเป็นยังไงอะ
เป็นไฟกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บน่า
แล้วก็ต้องมีเพลงตื๊ดหน่อยนะฮะเพลงตื๊ดหน่อย
คือคุยกันไม่รู้เรื่องคุณคุยกันไม่รู้เรื่องตำรวจบอก
เฮ้ยปิดเพลงเปิดไฟคราวนี้ได้คุยกันล่ะ
ไปดูรอบพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติด
แต่ไม่เจอไอ้ตัวยาแล้วนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตรวจเดี๋ยวตรวจไม่เป็นไร
จากการสอบถามทั้งห้าคนให้การรับสารภาพบอกว่า
ตำรวจโอเคห้าคนไปสภ.เมืองขอนแก่นไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
ไม่เป็นไรไม่ไม่เจอไม่เจอสิ่งของแต่แต่มีสารเคมีผลเป็นบวกครับ
โอ้ ผลเป็นบวกครับทั้งหมดเสพยาฮะ
ควบคุมตัวทั้งห้าคนพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่นนะครับ
ดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติดฮะ